ต่อเนื่องเลยค่ะไปที่อายุทยานะคะ
จะบอกว่างานนี้ล่มไม่เป็นท่าเลยค่ะ
คือชาวบ้านที่อายุทยาเนี่ย

ทีนี้ก็ต้องมีการเยียวยากันถูกไหมคะ
บ้านที่เสียหายมากก็จะต้องได้รับเงินเยอะ
บ้านที่เสียหายน้อยก็ลดหลั่นกันไป
แต่ปรากฏว่าบ้านที่เสียหายเยอะได้รับเงินเยียวยาน้อย
บ้านที่เสียหายน้อยได้รับเงินเยียวยาเยอะ

สุดท้ายแล้วไปเจรจากับอบตค่ะ
รู้ไหมคะที่บอกว่าล่มไม่เป็นท่าเพราะอะไร

เจรจาล่มไม่เป็นท่าแบบนี้ค่ะ

แค่สามสี่คนให้มาเป็นร้อยเลยไม่กลัวหรอกผมไม่ได้บอกให้

แค่แค่สามสิบคนคุณก็ไม่ได้หรอก คุณกำลัง ครับ
หยอกในหน้าที่ตำแหน่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอใจไหม พอใจปะ ไหม ไม่อะโอ้ยใจเย็น

เห็นคุณผู้ชายเสื้อเหลืองร่างทวมไหมคะ

นั่นคือพอกองช่างอบตเทพมงคลที่บางซ้ายอายุทยา

ที่บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วไปเจรจา
นี่จังหวะที่วิ่งไปไปทำร้ายผอกองช่างเนี่ยนะคะ
คือคลิปเนี่ยอาจจะไม่เห็นตอนที่ทำร้ายร่างกาย
แต่มันเกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้นค่ะ
นี่จังหวะนี้นะคะเข้าไปถีบด้วยนะคะ
ทีนี้ต้องลงพื้นที่ค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นักข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามกับคุณพี่เสื้อเทาที่เป็นชาวบ้าน
แล้วก็อ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
จากการเยียวยากรณีน้ำท่วมเมื่อปลายปีที่แล้ว
ชื่อว่าคุณชาญชัยแสงนาคค่ะบอกว่า
คือจริงเนี่ยนะเอาต้นเรื่องเลยตั้งแต่ก่อนวันเกิดเหตุนะ
ผมไปถามเรื่องเงินเยียวยาน้ำท่วม
ขอคำชี้แจงจากอบตว่าเอ๊ะทำไมบ้านที่เสียหายเยอะ
ได้รับเงินเยียวยาน้อย บ้านที่เสียหายน้อย

มีหลักเกณฑ์ไหมมีมาตรฐานไหม
แต่ปรากฏว่ากลับถูกผอกองช่างก็คือเสื้อเหลืองรูปร่างท้วมเมื่อสักครู่อะค่ะ

แต่กลับถูกผอกองช่างคู่กรณีตอบกลับบอกว่าอ้อ
อยากรู้เหรออยากได้เหรอไปร้องเรียนกับรองผู้ว่าได้เลย
นี่คือสิ่งที่คุณชันชัยบอกว่า
พอกองช่างของอบตเทพมงคลตอบกลับมาณวันนั้น

ทีนี้คุณชาญชัยทำไงอ๋อให้ไปร้องเรียนใช่ไหมได้
แกก็เลยไปไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก
เอาล่ะคราวนี้เชิญชวนเลยชาวบ้านคนไหนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม

เอาหลักฐานมามัดรวมกันรวมตัวกัน
ไปร้องเรียนกับรองผู้ว่าราชการจังหวัด
เพื่อไปขอคำชี้แจงจากรองผู้ว่า

แต่ยังไม่ได้ไปทันหาไปหารองผู้ว่าเลยค่ะ
พอวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ก็ปรากฏว่ามีประหลัดอำเภอผอกองช่างคู่กรณี
จู่มาขอเจรจา
มาขอเจรจาก่อนที่จะไปร้องเรียนกับรองผู้ว่า
นี่แหละตั้งโต๊ะเจรจาในคลิปนี้นะคะ
ทีนี้มันมีคำพูดของพอกองช่าง
ที่ทำให้คุณชาญชัยเขาบอกว่าเขาฟิลขาดคือ

ชาวบ้านโกหกแล้วก็ท้าทายลักษณะบอกว่า

นี่ค่ะทำให้คุณชาญชัยเนี่ยแกฟิลขาด

ลุกขึ้นไปทำร้ายผอกองช่างคนดังกล่าวนะคะ
นี่คือข้อมูลจากฝั่งพี่เสื้อเทาหรือว่าคุณชาญชัย
ทีนี้ลองถามผอกองช่างคนนี้หน่อยนะคะ
ชื่อว่าอัชวินทองดีแท้อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ

ผมก็ยอมรับว่าวันนั้นตอนตั้งโต๊ะเจรจา
ผมพูดจาไม่ดีกับชาวบ้านจริง
แต่ก็เกิดจากการยั่วยุของอีกฝ่ายหนึ่ง
ส่วนที่บอกว่าชาวบ้านโกหกเพื่อจะเอาเงินเยียวยาเนี่ย
ก็คือเขาบอกว่าแหมผมมีประสบการณ์มาก่อน

เรื่องเนี่ยคือชาวบ้านก็อาจจะไม่ได้ยื่นข้อมูลข้อได้จริง
อะไรแบบนี้นะคะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว
แต่ก็ต้องขอโทษที่พูดไปโดยที่ไม่ทันคิด

แต่ยืนยันว่ามีชาวบ้านเพียงไม่กี่คน
ที่ไม่พอใจเรื่องของการเยียวยาน้ำท่วม

ผอกองช่างเนี่ยก็มีบาดแผลนะ
ปากแตกอะปากแตกนี่ค่ะเป็นรอยถลอกแบบนี้นะคะ
สุดท้ายไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพบางซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้ก็จะลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นนายกอบตเทพมงคลยอมรับว่า
วันเกิดเหตุฝ่ายพอกองช่างเนี่ยแหมก็ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมจริงนั่นแหละ
ก็เลยทำให้เรื่องราวมันบานปลายเรียกมาตักเตือนแล้ว
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนอดทนอดกลั้นมากกว่านี้ค่ะ

ยังไงผมขออนุญาตฝากนิดนึงแล้วกันจะได้ไม่มีปัญหา
เวลาที่ท่านประสบภัยพิบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมอะไรต่าง
แม้กระทั่งไฟไหม้เขามีระเบียบของทางราชการอยู่ในการเยียวยา
ท่านถ่ายรูปไว้ตอนนี้น้ำท่วมที่สุด
บ้านที่ไฟไหม้ที่สุดถ่ายรูปเอาไว้
แล้วเอานั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็ส่งไลน์ไป
หรือว่าไปปริ้นต์ประกอบแนบไป
นี่แหละบ้านฉันบ้านฉันตอนเดือดร้อนที่สุด
ตอนน้ำท่วมปีห้าสี่บ้านปุ้ยก็น้ำท่วมที่กรุงเทพ
ก็ทำแบบนี้ถ่ายรูปแล้วก็ไปยื่นขอรับการเยียวยา

ทำแบบนี้ครับจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันตอนหลังนะ
แต่ผู้มีอำนาจก็ต้องเข้าใจประชาชนด้วยนะ
ร้อนเขาก็ต้องการช่วยเหลือเยียวยาเป็นธรรมดานะฮะ